คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ เคลียร์คัด ชัดเจน ใน The Answer ไทยรัฐออนไลน์ สวัสดีค่ะ มาติดตามรายการ The Answer กันในสัปดาห์นี้อีกครั้งค่ะ ในเวลานี้นะคะ นอกเหนือจากความรุนแรงทางการเมืองในหลาย
ยังมีกรณีของการเหยียดเชื้อชาติค่ะซึ่งครั้งนี้เหยื่อก็คือคนเอเชียนั่นเองนะคะ
ที่อยู่บนดินแดนแห่งความเสรีสหรัฐอเมริกา ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วเช่นเดียวกัน แต่ในครั้งนั้นค่ะเป็นการเหยียดคนผิวดำ
หากยังจำกันได้ค่ะ เคสแรกที่ถูกกระทำเมื่อต้นปีนะคะก็คือ
นายวิชัยรัตนภักดีค่ะชายวัยแปดสิบสี่ปีที่เขานะคะถูกผลักลงกับพื้น
ขณะกำลังเดินยามเช้าค่ะที่ซานฟรานซิสโกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
เพียงแค่สองวันหลังจากนั้นค่ะเขาก็เสียชีวิต
แม้ว่าในเวลาต่อมานะคะนายอองตวนวัตสันชายวัย สิบเก้า ปีจะถูกจับกุม
แต่เขาค่ะก็ยังคงยืนกรานปฏิเสธค่ะว่าเขาไม่ได้กระทำการข่มเหง
และก็ฆาตกรรมชายวัย แปดสิบสี่ ปีอย่างที่กล่าวหา
นั่นเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ เหตุการณ์นะคะ จากการใช้ความรุนแรงทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา
ที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ และถึงจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายก็ตามนะคะ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตด้วยค่ะว่าสื่อกระแสหลักบนดินแดนเสรีนี้
กลับไม่มีการรายงานข่าวอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ โดยหนึ่งในคนที่ตั้งข้อสังเกตนะคะ
ก็คืออแมนด้าเหงียนเขาเป็นนักกิจกรรมสิทธิพลเมืองค่ะ
ที่เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ซึ่งเขานะคะได้ตั้งคำถามไปยังสื่อกระแสหลักว่า
จะต้องมีประชาชนถูกฆ่าอีกกี่คนถึงจะมีการนำเสนอข่าว
หรืออีกเท่าไหร่กันถึงจะเห็นความคุ้มค่าในการหยิบมานำเสนอ
ซึ่งหากนับตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะมีการรายงานการกระทำความรุนแรง
แล้วก็ชิงทรัพย์มาแล้วมากกว่า ยี่สิบ เคสค่ะ แต่ถ้าจะถามว่าคนเอเชีย
เผชิญความรุนแรงจากการเหยียดเชื้อชาติบนพื้นแผ่นดินอเมริกามานานเท่าไหร่แล้วนะคะ
ไม้ผลิที่ผ่านมา ซึ่งปีนี้นะคะมีอัตราเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าปีก่อนค่ะ

อาชญากรรมอันมีสาเหตุมาจากความเกลียดชังคนเอเชีย

นับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า
คือช่วงเวลาวันที่ สิบเก้า มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
พบว่าความรุนแรงจากการเหยียดคนเอเชียนั้นเพิ่มขึ้นค่ะ
รวมแล้วกว่า สองพันแปดร้อยแปด รายงาน
และก็ยังคงเกิดต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะคะ
ทั้งนี้ค่ะหนึ่งในบุคคลที่ถูกมองว่าเป็นตัวจุดประกายไฟให้หอมกระพือ
ก็คืออดีตประธานาธิบดีทรัมป์นั่นเองนะคะ
เมื่อปีที่แล้วค่ะเขาได้ใช้วาจาโน้มน้าวคนอเมริกัน
ซ้ำๆไปมาค่ะ ว่าโควิด สิบเก้า คือไวรัสจีน
ซึ่งการกระทำของเขาต้องการสนับสนุนเหตุผล
ในการสร้างความหวาดกลัวชาวต่างชาติแล้วก็ต่อต้านคนเอเชีย
ซึ่งนั่นนะคะทำให้ย้อนสู่ยุคสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ค่ะ ที่มีการก่อร่างแนวคิด
ที่ให้มองว่าคนอเมริกันเอเชียนคือคนต่างชาติชั่วนิดนิรันดรค่ะ
และศาสตราจารย์สาขาเอเชียอเมริกันศึกษา ประจำมหาวิทยาลัยแห่งรัฐซานฟรานซิสโกนะคะ
ได้ชี้ว่านี่เป็นดั่งใบอนุญาตในการทำร้ายคนเอเชียค่ะ
และก็อาจจะเกิดผลกระทบเป็นวงกว้างในอนาคตได้
ที่น่าหนักใจอีกอย่างนะคะก็คือการหยิบยกค่ะนิทานชนกลุ่มน้อยตัวอย่าง
บ่อยครั้งค่ะที่การกระทำความรุนแรงทางเชื้อชาติที่มีต่อคนอเมริกันเอเชียถูกเพิกเฉย
หนึ่งในนั้นค่ะก็เพราะการทำ stereotype นะคะที่ฝังรากลึกค่ะ
และนิทานเรื่องนี้นะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งค่ะที่สำคัญในการโน้มน้าวสังคมปัจจุบันให้มีแนวคิดผิดๆค่ะ
ในระดับชั้นสูงมีมุมมองว่าการเลือกปฏิบัติหรือแบ่งแยกเชื้อชาติไม่เคยเกิดขึ้นจริง
หรือหากเกิดขึ้นจริงก็มองว่าการกระทำต่อเหยื่อนั้นถูกต้องสมควรแล้ว
เหตุผลง่ายๆที่พวกเขามองนะคะก็คือคนเอเชียเหล่านี้ไม่เดินตามแบบอย่างที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จเช่นทุกวันนี้ค่ะ
นิทานชนกลุ่มน้อยตัวอย่างนะคะเป็นการลดทอนการต่อสู้การเหยียดเชื้อชาติของคนอเมริกันเอเชียค่ะ
ซึ่งในเวลานี้ก็ได้ถูกนำมาขับเคลื่อนอีกครั้งนะคะ
นิทานเรื่องนี้ได้จัดวางตำแหน่งคนอเมริกันเอเชียให้อยู่ในฐานะที่เรียกกันว่าผู้ได้รับผลประโยชน์ค่ะ
ซึ่งผลประโยชน์นั้นก็มาจากรางวัลของการเป็นอเมริกันดรีม

ซึ่งอเมริกันดีมนี้นะคะมีความเชื่อกันว่าถ้าคุณขยันแล้วก็มีความเก่งกาดมากพอ
ไม่ว่าจะอยู่ชนชั้นไหนก็สามารถประสบความสำเร็จได้ในประเทศแห่งนี้
นอกจากนี้นะคะ นิทานเรื่องนี้ยังพรรณนาพร่ำบอกเคล็ดลับความสำเร็จไว้ว่า
คนอเมริกันเอเชียต้องประพฤติตัวดีๆ มีความสุภาพอ่อนโยน
ได้รับการศึกษาขยันมันเพียนทำงานหนักและเคารพกฎหมาย
ซึ่งนั่นก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ
เสมือนนิทานคนขาวที่พยายามกล่อมให้คนที่มีผิวสีหรือเชื้อชาติต่าง
เชื่องแล้วก็เชื่อฟังนั่นเองค่ะ
นิทานเรื่องนี้ประสบความสำเร็จแค่ไหน
หนึ่งในภาพที่เห็นชัดเจนก็คือแม้ความรุนแรงจะทวีมากเท่าใด
แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับเบาเกินกว่าที่คาดหวังไว้ค่ะ
หนำซ้ำนะคะยังถูกสนับสนุนทางอ้อมโดยภาพแทนของสื่อ
ซึ่งการหลงมัวเมาในนิทานนะคะได้สวนทางกับความเป็นจริงค่ะ
เมื่อการศึกษาต่างๆนั้นพบว่ากลุ่มคนอเมริกันเอเชียมีการแบ่งแยกเชิงเศรษฐกิจมากที่สุดในอเมริกา
ค่ะ อาทิ การศึกษาโดยสำนักวิจัยพิวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ที่พบว่าคนอเมริกันเอเชียมีช่องว่างความไม่เท่าเทียมทางรายได้เพิ่มมากขึ้น
และในรายงานของนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็พบอีกเช่นเดียวกันค่ะว่า คนเอเชียย้ายถิ่นมีอัตราความยากจนสูงมาก
หากยังไม่หลงลืมนะคะ นิทานเรื่องนี้กำลังทำให้คนอเมริกันเอเชียมองข้าม มองข้ามเหตุการณ์สำคัญค่ะ เช่นกฎหมายรัฐบัญญัติกีดกันคนจีน คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง แล้วก็การกักกันคนญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพัน
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ นิทานเรื่องนี้ยังดึงดันที่จะขับกล่อม ทั้งๆที่ความจริงค่ะ มีคนเอเชียย้ายถิ่นในอเมริกากว่าหนึ่งในเจ็ดที่ไม่มีเอกสารอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หรือเรียกได้ว่าเป็นแรงงานเถื่อน และก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจถูกเนรเทศในอนาคตค่ะ
ถึงนิทานนะคะจะบอกว่าคนอเมริกันเอเชียที่ทำดีในวันนี้จะได้รับประโยชน์ในการยกระดับสถานะมากกว่าประชากรผิวสีอื่นๆ
แต่ในหลายทศวรรษที่ผ่านมาค่ะก็เห็นได้ว่าในอเมริกานะคะมีการแบ่งแยกหรือเลือกปฏิบัติอย่างเป็นระบบ
อีกทั้งค่ะความเลวร้ายของนิทานยังทำให้คนผิวสีต่างๆต่อต้านกันเองค่ะ
ด้วยการทำงานหนักประพฤติดีจนทำให้ประสบความสำเร็จ
และอีกทั้งพวกเขายังมองว่าตัวพวกเขาเองไม่มีประวัติศาสตร์ในการถูกกดขี่
นั่นจึงเกิดเป็นการปกครองแบบชนชั้นนะคะในบรรดาประชากรเอเชียด้วยกัน
ซึ่งนั่นบ่งบอกได้ว่านิทานชนกลุ่มน้อยตัวอย่างนี้นะคะ
กำลังทำให้เราไขว้เขวจากการต่อสู้ร่วมกันค่ะ
เพื่อทำให้ทุกคนนั้นมีความเท่าเทียม